สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกียรติสมนะครับ
ปีที่ผ่านมาอาจจะไม่ใช่ปีที่สวยหรูของทีมประสาทสายฟ้านะครับ
แต่ขึ้นปี สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมาก็มีการปรับทีมขนาดใหญ่
ติดตามบทสัมภาษณ์เปิดใจของคุณเนวินชิดชอบ
ได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
วันนี้พิเศษมากนะครับเพราะว่าเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์

พูดคุยกับคุณเนวินชิดชอบครับสวัสดีครับ
จากผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาครับจนสู่ฤดูกาลนี้
ก็ปีที่แล้วเรามีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะมากนะครับ
ผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวหลักของปี สองพันสิบห้า เนี่ย

นั่นก็คือบทเรียนหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมให้มากกว่าเดิม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในปี สองพันสิบเจ็ด ที่จะถึงเนี่ย
เรามีสควอตที่ใหญ่ขึ้นนะครับ
เพื่อที่จะมีผู้เล่นที่จะทดแทนในเรื่องของ การบาดเจ็บ ให้มากขึ้นกว่าเดิม
ในปีนี้เนี่ย ถ้วยแม่โขงครับเนี่ยเป็นถ้วยแรกเป็นแชมป์แรก
ซึ่งเราจะต้องรักษาให้ได้เพราะปีที่แล้วเนี่ย

เราจะประเดิมปีใหม่ด้วยการเอาแชมป์แม่โขงครับ
มาฝากแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและแฟนบอล ชาวไทยทุกคนนะครับ
เพื่อรักษาศักดิ์ศรีของฟุตบอลไทยนะครับ

ในปีนี้ได้มีโอกาสเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้
มีทั้งตัวผู้เล่นหน้าเก่าหน้าใหม่ที่เข้ามาผสมผสานกันทั้งหมดได้
มีการปรับตัวเข้าหากันได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ตอนนี้สภาพทีมก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ

เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยในส่วนของ ไทยลีกเนี่ย
เราจะเริ่มฤดูการเนี่ยสิบสองกุมภาพันธ์นะครับ
เหลืออีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เราจะใช้เวลาในเดือนมกราคมกับอาทิตย์แรกของเดือนกุมภาพันธ์
เพื่อให้ทีมลงตัวแล้วก็มีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ในการที่จะเข้าสู่การไล่ล่าทวงตำแหน่งแชมป์คืน
ให้กับบุรีรำแล้วก็ให้กับแฟนบอลบุรีรำทุกคนครับ
และนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของคุณเนวินชิดชอบนะครับ ก็ติดตามความเคลื่อนไหวของการแข่งขันรายการนี้ได้ทาง